ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด

ถึงวันวันศุกร์ค่ะส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนี้ก็แน่นอนหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยส่วน
วันศุกร์นะคะก็หลังเคารพทงชาติตอนนี้แหละค่ะหกโมงเย็นค่ะนะคะ
ถูกใจเจมากเลยอะ นอนไม่หลับเลยอะ

ว่ากันไปอย่างแรกเลยนะฮะ
ซึ่งอย่างที่เราเข้าใจกันมาตลอดว่าวรรณโรคไม่สามารถรักษาหายได้
แต่มันก็คือเป็นอีกโรคหนึ่งที่เราเคยฆ่า

ไม่อหิวาตกโรคไม่ใช่วรรณโรค
นี่คือวรรณโรคถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง

ในขณะที่นวัตกรรมทุกสิ่งทุกอย่างก้าวไกลไปหมด
แต่วรรณโรคเพิ่มขึ้นว่ะ

และการที่ปล่อยนักโทษ

จำเป็นต้องเข้าไปตรวจคัดกรองโช

นักโทษเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เนื่องจากเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในสถานกักกันเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะมีโรคติดต่อออกมาด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันคนสาธารณสุขเนี่ย

เพื่อหาตรวจจะได้ทำการรักษาเพื่อความปลอดภัยนักโทษ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้แพ้เชื่อเนี่ย

ช้าสิช้าไปผู้ชายเขาไม่ไปไหน

เงินทองพร้อม เอออะ เยอะมาก

พอศูนย์พันธุศาสตร์การแพทย์ก็บอกว่าการตรวจเชื้อวัณโรคเนี่ยขณะนี้กรมได้มีสองนวัตสองวัตกรรมนะฮะ
อย่างที่ใช้ในการตรวจคือหนึ่งเรารู้กันอยู่แล้วล่ะการตรวจเลือด
เพื่อตรวจยีนในเลือดของผู้ป่วย โดยการตรวจยีนนั้นจะมีความพิเศษคือ
ใช้ได้ทั้งประกอบการวินิจฉัยแล้วก็ติดตามผลในการรักษา
ซึ่งขนาดนี้อยู่ในระหว่างการจดสิทธิบัตรด้วยการตรวจแบบนี้นะครับ
แล้วก็สามารถเปิดให้บริการได้ภายในปลายปี
แต่พี่คิดดูนะว่าการตรวจเลือดใหม่ที่เขาเจอเนี่ยนะตรวจได้ไปถึงยีน

นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ
ใช้วิธีการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยเด็กเพราะว่าจะรู้ผลเร็วกว่านะครับ

สองคือการตรวจวินิจฉัยยีนที่ย่อยยาต้านวรรณโรค
โดยจากการศึกษาพบว่าคนไข้วรรณโรคในไทยเนี่ย
จะมียีนที่ย่อยยาต้านวรรณโรคช้า นะ
ทำให้เกิดความเสี่ยงเป็นโรคตับอักเสบถึงแปดเท่า
และมีการเปิดให้บริการที่สถาบันสวงอก
จากการที่พบว่ามีคนไข้มียีนย่อยยาช้า
จึงทำให้แพทย์เขารู้อย่างหนึ่งว่า
เขาจะต้องหาทางการรักษายังไง
แล้วก็สามารถปรับยาต้านวรรณโรคยังไง
ให้คนป่วยสามารถรับประทานยาที่จำเป็น
แล้วก็มันกินยาไม่ไปเลอะเทอะ
กินยาได้ครบทุกตัวแล้วก็ไปรักษา

ผู้ชายสำส่อนผลิตลูกได้น้อย
เพราะอะไรรู้ไหมเขาวิจัยมาแล้วจาก
เขาพบว่าผู้ชายเจ้าชู้นะที่ซ้ำซอนไปทั่วเนี่ย

พวกเขาเพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะ ไม่แต่เธอผสมพันธุ์เทียมไง โอเคเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังก่อน เดี๋ยวฟัง

เขาบอกว่าผู้ชายที่มีคู่ครองมากหน้าหลายตาเนี่ย

ก็มักจะเจ้าชู้ด้วยเช่นกัน
นั่นไง

ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเขาเอากล้องวีดีโอเนี่ยนะ
เป็นแบบเครื่องมืออย่างหนึ่งนะเข้าไปส่องดูเนี่ย
เวลาพอมันเคลื่อนตัววิ่งออกมาเนี่ย
มันมีการแข่งขันกันมาก
ไอ้ตัวที่แข่งขันกัน แข็งแรงที่สุดของผู้ชายเนี่ย

ซึ่งมีนิสัยที่เป็นแบบตัวเมียรังไข่ที่เจ้าชู้เหมือนกัน

เอาใหม่นะของเธอเป็นผู้ชายสามสอน
ชู้มากมันก็ต้องวิ่งมาเป็นล้านตัว

ผู้หญิงก็เป็นแบบสาวแบบว่าสำส่อนพอสมควร
พอมาเนี่ยขณะที่มันแข่งกันอย่างนี้เธอเข้าใจคราวนี้อีตัวนี้มันอาจจะชนะ

อีนี่ก็สำส่อนพอกันมันก็จะเจาะยาก

ดังนั้นไอ้ที่ติดเนี่ยเพราะต้องเอาไปผสมเทียมไง
เข้าใจไปเช็คภรรยาเธอดู นะอ้าวโอเคช่วงหน้า

เออ เออนางโกรธโกรธโกรธงงมากโกรธเรื่อง เดี๋ยวกลับมาโดนเมาส์อีกแล้วนะฮะ สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาวได้ดัง
ใจใน ห้า นาที
พุทธก่อนเลยนะครับตัวนี้โอ้โหต้องดีแน่นอนอันนี้

แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของหุ่นเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้คุณพุทธมีภาพหวานนอนหนุนตักจุ๋ยออกมา

สำหรับวิสานนี้เนี่ยก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับ
จะมีภาพให้เห็นก็เบื้องหลังในเล่มด้วย

เป็นมุมที่ทางหนังสือเขาอยากให้มีเบื้องหลังนะครับ
แล้วก็ไม่ลงเมคอัพเอาไว้แบบโปรโมท

ชีวิตจริงขอเก็บเป็นความรู้สึกดี

นี่ กัดแขนกันไง มากกว่านี้

มีมุ้งมิ้งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นจุ๋ยลงพ่อคุณพ่อเราด้วยไปไปเอ่อเห็นลงภาพเสร็จคุณพ่อของพุทธเนี่ยไปคอม
ในไอจี พ่อตกลงยังจำพุทธได้ไหม อะไรได้ไหม นี่ไง นี่

เขาบอกว่าดีใจกับลูกด้วยนะ
ยิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดี
คือพ่อเขาเพิ่งฝึกเล่นไอจีนะ
เห็นพุทธบอกว่าพ่อเขายังโพสต์รูปไม่เป็นเลยมามาโพสต์
เป็นเพื่อนพี่ม้านะพ่อพุทธเนี่ย ใช่

พอหลังจากนั้นนะครับเขาก็มีการมาถามบอกอย่างนี้บอกว่า

คนนี้ผ่านแล้วอะไรอย่างนี้เขาบอกไม่ได้กระซิบอะไร
คุณพ่อสบายคุณพ่อบ่นอยากอุ้มหลานไหม

รีบเลยไม่ดีเดี๋ยวก็เลิก
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกมีคนเอาภาพในโซเชียลมาเทียบ

เหมือนกันเขาบอกนั่นก็นิตยสารไหมล่ะ

ภาพที่เอามาเทียบกันเนี่ยคือมันเป็นภาพสี่ห้าปีที่แล้ว

มันก็มีผูกพังไปบ้างตามการเวลา

เขาได้เสียกับพี่แล้วเหรอมันได้กัน

หลังจากนั้นก็ถามว่าจะมีไปฟิตเพิ่มไหมไปฟิตไหม

เพราะเราถ่ายละครเรื่องเดียวก็มีเวลาไปฟิตเนส
ก็ลีนลีนไงลีนลีนดูดีออกไม่เห็นจะ

เอาที่สบายใจเลยครับร่างกายเป็นของผมเอง

มันก็พูดถูก

มาจับเลย นมยังแน่นเหมือนเดิม เขาบอกมา มันยังวิ่งทุกเช้าอยู่นะ
จับอยู่เลย เออฉันยังจับอยู่เลย นี่นี่นี่นี่นี่คุณไอ้ม้าดูนี่

แต่บางช่วงบางตอนหน้ามันก็เหมือนกับ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกาหลียังอยู่เกาหลียังอยู่

เอาครอบครัวมาปักกะแหมกันแล้ว

จะขอบอกเลยว่าณครั้งนี้เนี่ยนะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยเอาผู้ชายไปกินข้าวกับ
ครอบครัวของผู้หญิงเลย
ก็เลยต้องไปถามเลยว่า

หมากเนี่ยโดนชวนไปกินข้าวกับครอบครัวเขา

ถือว่าเป็นจังหวะดีในการฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่ไหม

นั่นเสียงหมากหรือเสียงคิมคะ

บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาบรรยากาศ
วันนั้นเป็นยังไงหมากดูเกร็งไหม
คิมก็บอกไม่เก่งหรอกค่ะ

เป็นหวัดค่ะ เขาบอกว่าคิมเนี่ย

ก็เลยเห็นบอกว่าเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ฝากฝังไว้กับหมากด้วยใช่ไหม

อย่าเลี่ยงสิเวลาถามเวลาพูดนี้อย่าเลี่ยง

ไม่ใช่เพื่อนผู้หญิงสิอย่างเพื่อนผู้ชายอย่างนี้
เวลามาเนี่ยฝากฝั่งไหม

ตอนที่เราพาพี่หมากไปแนะนำกับพ่อเนี่ย

อ๋อเป็นคิมเบอร์รี่นางจะ

นี่แหละก็อย่างที่รู้กันอยู่

เวลาน้อยมาก
ช่วงหน้านะฮะเอาใจหนุ่มเขาว่างั้น

พี่ม้าพี่ม้าไปพี่ม้า พา เอาใจใครเอาใจใคร

เป็นน้องนางงามจากที่ไหนนะ
อ่าสองพันสิบหกนะฮะเดี๋ยวเอามาฝาก
ช่วงนี้ใครผ่านผ่านโป๊งผ่านปั๊มก็แวะเติมน้ำมันสักหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นเกือบบาทอยู่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวกลับ
ครับ สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
เอาล่ะคุณหนุ่มวันนี้คุณน่าจะกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษซะหน่อย

มาเยี่ยมเราถึงรายการเลยฮะ

เอาล่ะเดี๋ยวขอขยับไปตรงนี้นิดนึง

สูงกันทุกคนเลย สูงหมดเลยไม่กล้ายืนด้วยเลยอะ

แต่ละคนนี้ผ่านเวทีมากันกี่ร้อยเวทีแล้ว

อยเหรอบางคนสดจริงก็มีนะ
เธอถามสิใครยังไม่เคยผ่าน สต๊อปก่อน

สต๊อปน้องสต๊อป เคยค่ะหลายเวทีแล้วเหมือนกัน หลายเวที

นี่เล่นบาสได้นะ

น้อง น้องออย น้องออยค่ะ หลายเวทีเหมือนกัน

มีคนเดียวไม่มีสักเวที
ทำไมถึงเลือกมาประกวดเวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง
คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าประกวดแป๊บแล้วเสร็จเลย
แต่คืออันนี้มันได้ทำภารกิจอื่นที่เราแบบไม่รู้เลยว่า

ต้องเจอแบบเหตุการณ์อะไรที่เราแบบไม่คาดฝัน
แล้วแบบเราจะต้องเอาตัวรอดยังไงแก้สถานการณ์ยังไง
งั้นต้องถามเรื่องแก้สถานการณ์
ในสามคนนี้มีคนหนึ่งเนี่ยเคยลงโซเชียลนะฮะ

เป็นทวิตเตอร์ค่ะแล้วเราคุยกับเพื่อน อืม
ช่วงนั้นน่าจะประมาณมสองมสามคือเด็กมากแล้ว

แล้วเราก็ไปประกวดเวทีหนึ่งในปี สองพันสิบสาม

โดนทั้งกองประกวดไล่ออกมา
แล้วก็โดนชาวประชาชนด่า

ก็เป็นรูปภาพแล้วก็เป็นอะไร
คำพูดที่แบบวัยรุ่นเขาใช้กันนะคะ

หลายปีแล้วนะคนก็ขุดได้นะ
คุณไม่เหมาะสมคุณต้องออกไปจากกองประกวดนี้นะ

เขาพูดกับสื่อว่าเราเป็นคน เขาเรียกอะไรคะ ออกเองอะค่ะขอสละสิทธิ์ ใช่ใช่ ออกต้องให้สละสิทธิ์ออกไป แต่บอกสามคนนี้
หมดแล้วไงคะแล้วทุกครั้งก็อาจจะได้เป็นตัวเต็ง
แล้วก็บทสุดท้ายก็คือไม่ประสบความสำเร็จเลย
ถ้าสมมุติเวทีนี้ไม่ได้อีกจะประกวดอีกไหม
คือก็ไม่อยากประกวดแล้วค่ะเพราะว่าด้วยอายุมันไปไหน ไม่ได้มันไม่
หมดแล้วใช่ไหมมันสุดจะอั้นแล้วปีสุดท้าย
ครั้งนี้ไม่เข้ารอบไม่ได้อะไรก็หยุดแล้ว

คือเริ่มประกวดจริงๆสิบห้าค่ะ

โอ้โห นางก็แน่นอนเนอะ

ออยไงออยนี่เขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากที่จะให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยมาเชียร์
แต่ห้ามเจอหน้ากันยังไงอะออย

คือด้วยอาจจะเป็นสาเหตุที่คุณพ่อคุณแม่เขาแยกทางกัน

คือเราออยคิดว่าตอนนี้ออยมาไกลเกินครึ่งแล้ว
เดินมาไกลพอสมควรอยากให้คุณพ่อกับคุณแม่มาเห็นวันที่เรามีความสุข

เออสวยสง่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
คือเราอยากคือสิ่งที่ทำเนี่ยถ้ามันประสบผลสำเร็จเขาจะได้รู้ว่า
ทุกอย่างที่ออยทำคือเพื่อเขาทั้งสองคนจริง เออ
อยากให้เขาแบบสนับสนุนถึงแม้โอเคคุณจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
แต่คุณยังมีหน้าที่ที่จะต้องเป็นกำลังใจให้เรา

เออคือออยก็จะมีแอบเจอคุณแม่บ้าง

มีค่ะมีทั้งพี่ชายต่างต่างคุณพ่อแล้วก็น้องสาวต่างแม่เหมือนกัน

เคยอยู่ครั้งนึงแต่ก็ด้วยความที่อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เขาแบบไม่สามารถลงตัวกันได้

พี่คิดว่าเดี๋ยวทั้งพ่อทั้งแม่คงจะมาดูเราอะนะ
ขวัญอ่อนเหลือเกิน ขวัญอ่อนเหลือเกินคุณ แหมรุ่นนี้มีตกใจมีติดอะไรตกใจอะ คุณไปเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้กับเขาด้วย อะไร
น้องเนี่ยเขาก็จะไปทำเขาเรียกว่าโจทย์ต่างในแต่ละสัปดาห์
พอในในแต่ละสัปดาห์เนี่ยทำโจทย์มาเรียบร้อยก็ต้องมาเสนอเรา

แล้วเราก็จะต้องแบบจัดการนู่นนี่นั่นต่างนานาว่าดีไม่ดี

คนอย่างฉันเป็นอย่างนั้นเหรอ ถามน้องดีกว่า โอ้โหเป็นอย่างนั้นเลย ด่าไหมอะเขาด่าไหมพี่ม้าด่าไหม
ด่า ด่าใครบ้างอะด่าใครบ้าง
นี่น้อง น้องเขาขนาดเขาไปฝึกจิตมาแล้วนะลูก ใครโดนหนักสุด
โดนอะไรอะฉันจำ เขาโดนนะ เขาเลยบอกว่าเหมือนคนโดนเข้าอะไรนะโดนของเลย มันมีอยู่ภารกิจหนึ่ง แอปมากอะนะ ให้นางทำไปเถอะ
แล้วพอแล้วพอเราพูดอะไรบอกเรื่องของเธอ
ฉันไม่ฉันไม่รู้ เรื่องของเธอฉัน

เป็นอย่างนี้แหละฮะ อ๋อไม่ได้จิตใจดีเหรอไม่ได้จิตใจนางดีเหรอ ไม่รู้ล่ะยังไง
ก็แล้วแต่ฉันอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชม
พรุ่งนี้เนี่ยเราจะเริ่มการ

แข่งขันไม่ยังยังไม่ได้แข่งขันนะ

ของการคัดสรรผู้เข้าประกวด

แต่เหลือเพียงแค่ สิบสี่ คนค่ะ

เธอดูเอาแล้วกันว่าคัดขนาดไหน
เว้นแมกน้อยขนาดไหน

คุณจะเห็นนะตัวอย่างของการทำ

ครับ ขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะขอบคุณนะครับ
วีช่องสามสิบสองนะฮะติดตามกันเป็นเรียลลิตี้เราจะทำดูที่เรียลลิตี้นางงาม
อย่างเต็มรูปแบบทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒พรุ่งนี้เสนอตอนแรกฮะ

หกโมงเช้ากลับมาเจอกันครับสวัสดีฮะ